ตุลาคมนี้นะคะที่พระบรมมหาราชวัง
ใครอยากได้ภาพที่ระลึกก็สามารถไปถ่ายภาพกันได้ค่ะ
เรื่องราวน่ารักสำหรับผู้คนที่มีน้ำใจไปแจกของต่าง
ที่ท้องสนามหลวงยังคงมีปรากฏบนสังคมออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะคะ
อีกหนึ่งภาพประทับใจก็เป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง
ให้กับคนขับรถเมย์ค่ะ
ภาพผู้หญิงคนนึงนะคะนั่งอยู่ท้ายรถทหาร
กำลังเอื้อมมือสุดแขนนำข้าวห่อส่งให้คนขับรถเมย์ที่จอดอยู่ข้างๆ
ก็เป็นภาพที่ถูกโพสต์จากสมาชิกทวิตเตอร์รายหนึ่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ระบุข้อความว่าบนเส้นทางไปสนามหลวงที่ติดขัด
เราเห็นพี่ผู้หญิงในรถทหารพยายามยื่นมือสุดแขน
เพื่อแจกข้าวห่อให้คุณลุงคนขับรถเมล์ช็อตนี้ทำเราเกือบร้องไห้เลยอะ
ล่าสุดนะคะมีผู้รีทวิตไปแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน ครั้งค่ะ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์เจ้าของภาพนะคะเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
บอกว่าภาพนี้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
หลังจากไปร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบารมีรอบบ่ายโมงที่บริเวณสนามหลวง
แล้วก็เป็นช่วงที่รถติดมากนะคะ
ก็เลยเดินเท้าจากสนามหลวงไปยังถนนพระอาทิตย์
แต่ระหว่างทางได้พบกับผู้หญิงจิตอาสาคนหนึ่งที่นั่งอยู่ท้ายรถทหาร
กำลังตะโกนบอกผู้คนว่าแจกข้าวห่อฟรีค่ะ
จากนั้นก็ยื่นมือนำข้าวห่อไปแจกให้ผู้โดยสารที่อยู่ในรถเมย์ที่จอดอยู่ข้างๆ
โดยก็ส่งผ่านทางช่องหน้าต่างของคนขับรถเมล์ทีละ สองถึงสาม ห่อหลายๆรอบนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเห็นว่าเป็นมุมน่ารักจึงได้ถ่ายภาพนี้เก็บไว้ค่ะ